เหตุการณ์ระทึกเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
บีบหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่มาก

ลูกเนี่ยจู่ของเล่นติดคอ
ต้องรับบทบาทเป็นกู้ภัยจำเป็นในนาทีฉุกเฉิน

โรงพยาบาลที่ไหนพี่ใกล้สุดอะ น้องจอกน้องจอกน้องจอก

สาธุ โอ๊ย

เราต้อง เราต้องอยู่กับแม่ก่อน
โอ๊ย

ได้ไวที่สุดสาธุ สาธุ สาธุฟังแม่สาธุ
ฟังแม่ลูก เอ้ย เธอต้องฟังแม่

พี่ผู้ชายที่เป็นคนขับเนี่ยฮะ

จิตใจความรู้สึกทั้งหมดอยู่ที่ลูกน้อยครับ
ตลอดระยะทางแม่จะคอยตบตบลูกตลอดเวลา
ตบเบาเรียกลูกลูกอย่าหลับนะ

ขับรถพาหนูน้อยไปส่งที่โรงพยาบาล

ต้องรับบทมาเป็นอาสากู้ภัยจำเป็นหนึ่งวันฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าขอให้น้องปลอดภัยด้วยนะครับ

น้องปลอดภัยแล้วครับ

ทั้งพี่พนักงานส่งของ

และขอให้น้องที่ของเล่นติดคอปลอดภัย

ทางหน่อยพี่จะไปโรงพยาบาล เด็กหมดสติ

เนี่ยครับ คือระหว่างทางก็คือจะตะโกนบอก

เด็กของติดของเล่นติดคอต้องรีบไปโรงพยาบาลนี่นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับดูจากเวลาในกล้อง

แล้วคุณแม่ห่วงลูกชายมาก

ระหว่างทางครับสุดท้ายไปถึงที่โรงพยาบาล

ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปที่
พี่เจ้าของโพสต์นะฮะพนักงานส่งของคนนี้แล้ว

ตอนนี้ที่ทุกคนเป็นห่วงคือน้องปลอดภัยแล้วใช่ไหม

ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้มีข่าวลักษณะแบบนี้ก็บ่อยเนาะ
เวลาแบบกินอะไรมีไปติดคออย่างนี้ค่ะ
ต้องระมัดระวังแล้วก็วิธีการประถมพยาบาล
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเรียน รู้กันด้วย ใช่